แล้วก็มีการโต้กลับจากทางอิสราเอล อืม

ยอดคนตายตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
ทั้งในฝั่งที่บริเวณฉนวนกาซ่า
และฝั่งของประเทศอิสราเอลเอง
เนี่ย หนึ่งพันหกร้อย กว่าคนแล้วนี่คือตัวเลขล่าสุดแล้วก็ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ใช่ค่ะ
ทีนี้เรื่องของสถานการณ์เนี่ยมันก็ดูไม่มีทีท่าว่าจะเบาบางลงเลยนะฮะ
ทางอิสราเอลเองเนี่ย ใช้มาตรการในการตัดน้ำตัดไฟ งดการส่งอาหารในบริเวณฉนวนกาซา
ทางฮามัสเองคุณผู้ชมครับก็เช่นเดียวกันนะ
คือบอกเลยว่าถ้าเกิดอิสราเอลเนี่ยมีการยิงจรวดโจมตี ฉนวนกาซ่า
โดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้านั้นจะมีการฆ่าตัวประกันที่จับไว้
ค่ะ อืม ค่ะ แถมถ่ายทอดสดด้วยทางโซเชียลมีเดีย
ก็เหมือนสถานการณ์ก็ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ
ตอนนี้คนไทยของเราก็ได้รับตัวเลขนะยอดรายงานผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นด้วย
อย่างวันนี้ก็เป็น สิบแปด คนแล้วนะคะ สิบแปด ศพแล้วที่เสียชีวิต
แต่ว่ายอดก็เราไม่อยากให้มากไปกว่านี้นะคะแต่ว่าก็ยังต้องติดตาม
เพราะว่ายังมีญาติคนไทยอีกจำนวนมากเลยที่ยังติดต่อญาติที่ไปขายแรงงานอยู่ที่นั่นไม่ได้
ของลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลด้วยนะคะ
ขณะที่คนไทยล็อตแรกจะถึงเมืองไทยนะคะวันที่ สิบสอง
ที่จะไปรับคนไทยกลับมาอีกนะคะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าในการรับคนไทยนะคะ
ออกจากพื้นที่คนที่ต้องการออกมาเนี่ยก็
ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ครับนะฮะ
เซตที่จะเดินทางกลับมา สิบห้า ตุลาเนี่ยจะกลับมาทีเป็นร้อยนะ

นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องบินพาณิชย์ของเราเองนะใช่ไหมครับ

คุณผู้ชมครับเราไปดูสถานการณ์ภาพรวมก่อนนะครับ
ว่าสงครามตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับค่ะ
บริเวณทางฉนวนกาซ่าเนี่ยนะครับเป็นอย่างไร
ทางอัลจาซีร่านะครับสำนักข่าวซึ่งอยู่ทางตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์นะครับหน่วยแพทย์อิสราเอล
รายงานยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุปะทะครับ
มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่คนในปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา
บาดเจ็บอีกกว่า สี่พัน คน
คุณผู้ชมครับยังมีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอีกสิบเจ็ดศพด้วยกันนะฮะ
ในเขตเวสต์แบงค์นะครับ แล้วก็บาดเจ็บอีกเก้าสิบนะฮะ อืม
อันนี้คือสองส่วนนะของทางปาเลสไตน์นะทั้งฉนวนกาซ่า
ซึ่งเป็นพื้นที่สู้รบพื้นที่สงครามแล้วก็บริเวณเขตเวสต์แบงค์ด้วยนะครับ
ที่เป็นที่ตั้งของนครเยรูซาเลม
อิสราเอลครับมีอิสราเอลเสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อยเก้าร้อยศพนะครับ
บาดเจ็บอย่างน้อย สองพันหกร้อย คน
ยอดรวมผู้เสียชีวิตจากการสู้รบทั้งสองฝ่ายตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อย กว่าศพแล้วนะครับ
ขณะที่องค์การสหประชาชาติครับบอกว่าการโจมตีตอบโต้ทางอากาศของอิสราเอล
ทำลายบ้านเรือน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หลังในฉนวนกาซาครับ
แล้วก็อีกมากกว่าพันหลังเสียหาย
มีรายงานว่าประชาชนที่เคยอาศัยอยู่ในเขตกาซ่าเนี่ยนะครับ
กลายเป็นผู้พลัดถิ่นครับมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน คนโดยประมาณนะครับ
ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอล
มีคำสั่งให้ปิดล้อมฉนวนกาซ่าทั้งหมด
ประกาศตัดน้ำนะครับงดส่งอาหาร
ตัดการจ่ายกระแสไฟฟ้าและก็เชื้อเพลิงครับเข้าไปที่ฉนวนกาซา
ฉนวนกาซ่าเนี่ยคุณผู้ชมพี่กเตนฮะ ค่ะ
เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่หนาแน่นมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะฮะ
เพราะว่าเนื้อที่คุณผู้ชมดูตามแผนที่มันเล็กมากนะ
แต่ว่ามีประชากรอาศัยอยู่เนี่ยสองล้านกว่าคนนะครับโดยคำสั่งนี้เนี่ยมีขึ้นนะฮะหลังจากที่กองกำลังป้องกันอิสราเอลนั้นสามารถยึดพื้นที่ทั้งหมด
แล้วก็ขู่อย่างที่ผมได้บอกไปว่าจะสังหารตัวประกันนะ
ถ้าเกิดว่าอิสราเอลเนี่ยยิงโจมตีพลเรือนในฉ นวนกาซา قررنا.

และอย่างที่บอกว่าจะมีการขู่ว่าจะถ่ายทอดสดด้วย

ได้กล่าวโทษอิสราเอลโจมตีหน่วยงานการแพทย์นะครับ
แล้วก็บริเวณแคมป์ซึ่งบริเวณแคมป์เนี่ยทำให้คนตายจำนวนมากนะฮะ
บางคนอยู่ด้วยกันตายทั้งครอบครัวในเวลาเดียวกัน

หน่วยงานสาธารณสุขขาดแคลนเชื้อเพลิงและยารักษาโรค
พร้อมกับมีการร้องขอนะครับให้มีการเปิดทางเพื่อมนุษยธรรม
ให้สามารถลำเลียงเวชพันธุ์แล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็น
ในการส่งต่อกับโรงพยาบาลท้องถิ่นได้ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมครับผ่านมาสี่วัน
สถานการณ์นั้นดูไม่ดีขึ้นเลยนะ
เนี่ยค่ะตึงเครียดขึ้นด้วย นะคะนะครับ ครับ